คุณผู้ชมครับเอาดูเหตุการณ์ที่บ้านกกอกมุกดาหารหน่อยกันแล้วกัน
คดีของน้องชมพู่อย่างที่เราทราบมาตลอดนะครับ
ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดกับทีมงานทนายความ
ที่จะมาช่วยลุงพลหรือว่านายชัยพลวิพาลุงเขยน้องชมพู่
ที่เป็นผู้ต้องหาคดีนี้เนี่ยขอถอนตัว

วันนี้ทนายรัชพลสุริสาครเป็นตัวแทนทีมทนายความของทนายตั้ม
ไปที่บ้านลุงพลนะฮะที่บ้านกกอกมุกดาหาร
เอาเอกสารต่างที่เกี่ยวข้องกับคดีเนี่ย
เอาไปคืนให้ลุงพลเพราะว่าทีมทนายความบอกว่าขอถอนทีมแล้วนะ
เดี๋ยวจะไปยื่นนะเรื่องการขอถอนตัวจากการเป็นทนายความให้กับลุงพลเนี่ย
ในวันพรุ่งนี้ พอเข้าไปในบ้านก็ได้คุยกันอยู่สักครึ่งชั่วโมงนะฮะ
เดี๋ยวนี้ก็มีโรงมีรั้วเรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังจากนั้นทั้งทนายรัชพลแล้วก็ลุงพลก็ออกมาให้ข้อมูลต่างๆนี่ฮะ
คือเท่าที่คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราไปตามเรื่องนี้เนี่ยบอกว่า
ดูสีหน้าของลุงพลแล้วก็ดูค่อนข้างกังวลชัดเจนทีเดียวในช่วงเวลานี้นะครับ
ลุงพลบอกว่าก็เคารพในการตัดสินใจของทนายตั้ม
แล้วก็ทีมทนายความที่ถอนตัวช่วยเหลือตัวเองในคดีของน้องชมพู่นะครับ
ยืนยันว่าทุกอย่างก็ยังมีความสัมพันธ์เหมือนเดิม
เพียงแต่ว่าถอนการช่วยเหลือด้านคดีความกันพรุ่งนี้ก็จะไปที่ศาลด้วย
แต่จะไม่คัดค้านการขอถอนตัวของทีมทนายความ
ส่วนทนายคนใหม่ที่จะว่าความให้ตอนนี้ยังไม่ได้
มีทนายเสนอตัวมาช่วยคดีหลายคนบางคนก็ได้คุยกันบ้าง
แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจจะเลือกใคร
ลุงพลบอกยังไม่ได้ตัดสินใจจะเลือกทนายคนไหน
คาดว่าภายในสองสามวันนี้เนี่ยคงจะได้รู้ว่าใครจะมาเป็นทนายคนใหม่ให้
วันนี้ ทนายรัชพลศิริสาครนะครับก็ได้นำเอกสารเกี่ยวกับคดีนะครับมาให้ลุงกับป้า
แล้วก็ได้ ให้ลุงกับป้าเซ็นเอกสารในการถอนทีมงานทนายนะครับทั้งสามท่าน
วันนี้เราก็ได้พูดคุยกันเป็นการส่วนตัวเนอะพี่รัชพลก็

แล้วก็คิดว่าโอกาสข้างหน้านะครับ
ถ้ามันมีอะไรที่เราต้องพึ่งพาทนายก็คงจะมีโอกาสข้างหน้าที่เราจะต้อง ได้ใช้บริการของทีมงานทนายอีกครับ
ทีนี้มันมีเรื่องราวที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่เป็นประเด็นดราม่าเกี่ยวกับคลิปเสียง
ที่ลุงพลเนี่ยเขาได้พูดถึงลุงวินเนอร์
แล้วก็พูดพาดพิงไปถึงผู้ประกาศข่าวชื่อดังคนหนึ่งนะฮะ
ลุงพลบอกว่ายอมรับว่าเป็นเสียงผมเองนะ
ไม่ได้ตั้งใจจะพาดพิงถึงใคร

แต่ก็ไม่เครียดหลังจากมีดราม่าเรื่องนี้เกิดขึ้น
กรณีที่ลุงพลขู่ฟ้องกองถ่ายหนังนะที่มาถ่ายทำที่บ้านกกอก
หากจะมาถ่ายที่หน้าบ้านตัวเขาแล้วก็ยานลานพญานาค
ลุงพลบอกว่าก็เรื่องนี้เนี่ยมันมีอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนเนี่ยมาบินใกล้บ้าน
แล้วก็ที่ลานพญานาคด้วย ทุกคนเนี่ยต้องเคารพสิทธิผู้อื่น
ยังไงต้องมาขออนุญาตก่อน แล้วลานพญานาคตอนนี้เขาก็ถูกแจ้งข้อหาเป็นคดีความอยู่
ก็เลยไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งตรงนี้
ซึ่งเมื่อวานมีการเอาโดรนมาบินบนหลังคาบ้านผม
ผมก็ไม่รู้ว่าโดนนั้นเขาได้ขออนุญาตไหม
มีการขออนุญาต นำโดรนขึ้นบินในสถานที่ดังกล่าวหรือเปล่า
การที่ทางกองถ่ายเขาจะเข้ามาถ่ายทำละครที่บ้านกกอก นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นจุดไหนที่ที่ใดก็ตามที่ที่อยู่ในบ้านกอกนะครับ
ก็ควรจะมีการขออนุญาตเจ้าของสถานที่
ก็ไม่รู้นะเรื่องนี้เหมือนกับจะเริ่มถ่ายทำอะไรกันแล้วเนี่ยนะฮะทุกผู้ชมครับ
วันพรุ่งนี้นะครับเก้าโมงเก้าโมงครึ่งจะไปยื่นเอกสารถอนทนายคดีน้องชมพู่
ร่วมกันกับลุงพลที่เป็นผู้ต้องหาในคดีเป็นจำเลยในคดี
ที่ศาลจังหวัดมุกดาหารทุกอย่างก็ถือว่าแยกทางกันด้วยดีอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ
ทนายรัชพลก็เอาเอกสารต่างเนี่ยเอาไปคืนให้เรียบร้อยในวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่เป็นความคืบหน้าความเคลื่อนไหวตรงนี้นะฮะ